เมื่อวานนี้เปิดใจนะคะเรียกว่าเขื่อนแตกเหมือนกัน
น้ำตามันสุดทนสุดกั้น

แล้วก็จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยเมื่อวานนี้เขาไปเปิดใจนะคะ

โดยที่ไม่รู้ตัว คือเพลงดังขึ้นมาเลยในหัว
เพลงอะไรคะ ใช่นะคะ คือเรา

อาจจะเป็นเพราะคำว่าสงสารนี่แหละมันก็เลย

เป็นมีดที่มันย้อนกลับมาแทงตัวพี่ตายเอง

ถ้าไม่ติดเรื่องคดีที่เขามีอยู่
ที่ตายคุยเขาก็คงไม่คบตายหรอก
คือทุกข้อความมันเจ็บปวดมาก

เพราะว่า แต่ตายยังเคยคุยกับภรรยาของเขาว่า

หรือทำในสิ่งที่มันถูกต้อง
ที่ไม่ใช่จรจะต้องไปหลอก
ขอยืมเงินเขายืมเงินเขาไปทั่ว
สิ่งที่ประเด็นที่จะเอาออกมาจริงแล้วเนี่ย
ก็อยากจะให้โฟกัสกันตรงที่
เรื่องของการที่จะต้องออกมาเป็น

มันก็ต้องใช้คำพูดว่าเป็นเหมือนสิบแปดมงกุฎอย่าทำ
คนที่ได้รับคำว่าอภัยบ่อย
คุณควรจะแก้ไขไม่ใช่แก้ตัว
เพราะฉะนั้นคนแบบนี้เราจะไม่ซ้ำเราจะกระทืบเลยค่ะ
ทืบเลยซึ่งคุณจรจริงมีคดีติดอยู่นะคะ

เขาก็โอนอินมารายการขอโทษนะ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ต้องไม่รู้เหมือนกัน

คุณตั้งใจหลอกเหมือนที่พี่ตายบอกว่านี่มันสิบแปดมงกุฎ ใช่
ที่ฉันอยากรู้ว่าในการที่แบบสิบปี
ที่เขาหลอกพี่ตายมาภรรยาเขาไม่รู้เหรอพี่แจ

เขาขอปกป้องว่าภรรยาไม่รู้เรื่องเลย
แต่พี่ตายบอกว่าไม่รู้ได้ไงก็คุยกันอยู่นะคะ

ไม่มีใครอยากจะเป็นเมียน้อยแบบนี้หรอกนะคะ